ก็อย่างที่บอกตำรวจ หนึ่งหมื่นสี่พัน นายก็ควบคุมสถานการณ์อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้คุณวิมลวันรายงานบอกว่า
ตำรวจเขามีการเตรียมรถน้ำรถฉีดน้ำแรงดันสูงใช่ไหมคะ
พาคุณผู้ชมไปดูรถฉีดน้ำนี้หน่อยดีไหมว่า
ลักษณะเป็นยังไงไอที่ว่าแรงดันสูงมันสูงมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะคะ
ไปดูตรงเส้นทางถนนโดยรอบที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนราชดำเนิน
ซึ่งเป็นที่ตั้งเวทีของคณะรัศดรหกสามกันหน่อยนะคะ
ให้ดูสภาพการจราจรก่อนตอนนี้หลายเส้นทางเริ่มหนาแน่นแล้ว
ตำรวจจราจรท้องที่ก็คอยอำนวยความสะดวก
ให้รถเนี่ยยังคงสัญจรไปมาได้อยู่นะคะ

ได้อยู่นะคะใช้คำว่าได้อยู่ก็แล้วกัน

มีรถตู้ของตำรวจจากหลายท้องที่จอดอยู่ตลอดแนว
แล้วก็อย่างที่บอกมีรถควบคุมฝูงชนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพิ่งจะสั่งซื้อมาเลยนะคะ

เพิ่งสั่งซื้อมาจากประเทศเกาหลีใต้ ยี่สิบห้า ล้านบาท

หลังกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ก็เตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่
ส่วนรถฉีดน้ำควบคุมฝูงชนเนี่ย
จะใช้ในภารกิจการควบคุมฝูงชน
ลักษณะของรถล้อกันกระสุนนะคะ
มีตะแกรงป้องกันกระจกรอบคัน
มีคันกั้นเหล็กหน้ารถเอาไว้เคลียร์พื้นที่
อาจมีสิ่งกีดขวาง
รอบตัวรถมีกล้องวงจรปิดติดหมดรอบคัน
บันทึกภาพเหตุการณ์รอบทิศทาง
เพื่อใช้เป็นหลักฐานพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ถ้ามันมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้น
บนรถจะมีกระบอกฉีดน้ำบนหลังคารถ
ที่สามารถฉีดน้ำได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรนะคะ
ระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า เมตร

และสามารถใส่สีในน้ำเวลาฉีดได้ด้วย

จากที่การโดนสาดสีไปหลายรอบ
ก็ไม่รู้ว่าคราวนี้จะโต้ตอบออกมาเป็นน้ำสีอะไรนะคะ ครับ
ก็คือที่ตั้งใจจะใส่น้ำเวลาฉีด

มีสีติดตัวจะได้สังเกตง่าย

รวมถึงรถคันนี้ไม่ได้มีแต่น้ำอย่างเดียวนะคะ

ก็ติดตั้งเครื่องเสียงควบคุมฝูงชนเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนถนนที่ลงมาจากสะพานพระปิ่นเกล้าที่มุ่งหน้าไป ครับ
อนุสวรีประชาธิปไตยการจราจรท้ายท้ายแถวตอนนี้ติดยาวแล้วนะคะ
ยาวไปถึงหน้าสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามแล้วแต่เบื้องต้นตรงนี้ยังไม่ได้มีการปิดการจราจร
แต่ก็ดูโล่งอยู่เหมือนกันนะ เบื้องต้นยังไม่ปิดการจราจรนะคะ
ใกล้กันเนี่ยมีพื้นที่กองสลากเก่าก็มีรถสุขาของกรุงเทพมหานครจอดอยู่เจ็ดคัน
เปิดให้ประชาชนสามารถเข้าไปใช้ได้ตามปกตินะคะ